คุณผู้ชมฮะอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะครับ
คุณยายท่านหนึ่งขี่รถซาเล้งจะข้ามถนนมาแล้วจะมากลับรถ
ปรากฏว่าถูกรถเก่งที่เขามาเลนขวาชน
และอีกอย่างนะฮะคุณยายเนี่ยเกือบจะได้ใช้เงินสิบห้าล้านบาทแล้ว
เพราะว่าเพิ่งจะติดต่อในการที่จะให้คนมาซื้อที่ดินได้
และจะย้ายไปอยู่กรุงเทพสุดท้ายไม่ทันได้ใช้เงินด้วยนะครับ
ให้ลงประจำวันเลยเนาะ อ่า นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะภาพจากกล้องหน้ารถนะฮะ
เห็นรถซาเล้งของคุณยายตีจากซ้ายจะมาขวา
รถคันที่ขับมาเลนขวาเบรกไม่ทันนะครับ
ชนรถซาเล้งคุณยายไปเต็ม
คุณยายตัวกระเด็นเลยนะฮะแล้วก็ทำให้กระจกหน้ารถคันนี้แตกนะครับ
นี่ฮะรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของคุณยายวัยเจ็ดสิบสามปีนะ
ขี่ตัดข้ามเลนกระทันหันนะครับ
ขาเข้าเมืองฉะเชิงเซาที่หมู่สิบสี่ตำบลสาราแดง
อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
ตำรวจสพบางน้ำเปรี้ยวพร้อมด้วยกู้ภัยฉะเชิงเซา

ก็พบรอยเบรกรถเป็นทางยาวกว่า ห้าสิบ เมตร
ขอไข่กไก่หกเก้าสามแปดกรุงเทพมนคร
โดยมีคนขับก็คือนางสาวพระนัทดาพรมกลิ่นอายุ ยี่สิบหก ปีนะฮะ

เสียขวัญร้องไห้ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ
ส่วนหน้ารถของเธอมีร่องรอยการชน

กันชนหน้าอัดติดรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ฮอนด้าเวฟสีเทาไม่ติดทะเบียน
ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างหรือว่าซาเล้งของคุณยาย
ส่วนคุณยายเองที่เสียชีวิตก็คือคุณยายสิรินดาศรีสวย

เสียชีวิตโดยมีบาดแผลขนาดใหญ่บริเวณขมับด้านซ้ายนะครับ
คนขับรถเก๋งเปิดเผยนะฮะว่าเธอเดินทางมาจากกรุงเทพ
จะไปห้างสรรพสินค้าในตัวเมืองฉะเชิงเศร้า
โดยในรถมีเด็กแล้วก็ญาติรวมหกคนนะครับ
เมื่อขับรถมาถึงที่เกิดเหตุเป็นจังหวะที่คุณยายผู้ตาย
ขี่รถพ่วงหรือว่ารถซาเล้งจากเลนซ้ายสุด
หากออกมาเลนขวาสุดคาดว่าจะกลับรถอย่างรวดเร็วนะครับ
เธอเองพยายามเบรกรถแล้วแต่ไม่สามารถที่จะเบรก

ก็เลยพุ่งชนด้านท้ายรถจักรยานยนต์พ่วงของคุณยายอย่างแรง
ขณะที่ทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลสาราแดง
ผู้ใหญ่บอกว่าเดิมทีคุณยายผู้ตายเป็นคนกรุงเทพ
แต่ได้มาซื้อที่ดินอยู่ใกล้บ้านของผู้ใหญ่บ้าน
จำนวนหกไร่หนึ่งงานเพื่อจะอยู่อาศัย
ก็อยู่ตรงนี้มาได้ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะ

เมื่อไม่นานมานี้คุณยายได้ประกาศขายที่ดิน
จะได้เงิน สิบสี่สิบห้า ล้านบาทนะคุณนะ
และประกาศขายรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ประสบอุบัติเหตุนี้นะฮะ

จะกลับไปอยู่กับญาติที่กรุงเทพ
เพราะว่าคุณยายท่านอายุมากแล้วนะครับ
เมื่อไม่กี่วันมานี้เพิ่งจะมีคนสนใจ

และกำลังจะทำสัญญาซื้อขายกัน
แต่คุณยายก็มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตซะก่อนนะครับ
ที่ที่ไหนครับผู้ใหญ่ครับ ขายที่หลังวัดหลวงแพ่งที่อยู่หนองแกอะหกไร่ หกไร่ จะไปอยู่กับญาติ เพื่อจะไปอยู่กับญาติเขาบอกว่าเขาแก่แล้ว ที่เยอะไหมครับ
ที่หกไร่หนึ่งงานฝาๆล่ะค่ะ เขาประกาศขายไว้เท่าไหร่ครับ สิบ

แต่สิ่งสำคัญคุณยายไม่ทันได้กลับไปอยู่
กับญาติที่กรุงเทพด้วยนะฮะ